ยังพบพื้นที่ที่เป็นลักษณะคล้ายกันนี้

คือเขาบอกว่ามันมีน้ำผุดขึ้นมาจากใต้ดิน

ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็เลยเรียกบริเวณนี้ว่าครองชโนธค่ะ
แล้วคลองชโนธนี้นะคะก็ได้ไหลน้ำเนี่ยไหลจากคลองชโนธลงสู่ลำน้ำโสม
เรียกว่าเป็นน้ำตกชะโนดอีกต่างหาก
และน้ำตกแห่งนี้ก็ไม่เคยแห้งเช่นเดียวกันกับที่เกาะคำชโนธเลยนะคะ

คุณยุธยาตุ้มมีพาเราไปกันค่ะ
น้ำใสไหลเย็นจากคลองชโนธผ่านโขดหินลงสู่ห้วยน้ำสม

อยู่ที่บ้านหนองแวงอำเภอน้ำสม จังหวัดอุดรธานี
บริเวณนี้อยู่กลางไร่นาของชาวบ้าน
ปัจจุบันยังไม่เป็นที่รู้จักมากนัก
แต่ในอนาคตจะเริ่มปรับปรุงเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญในพื้นที่

หน่วยทหารพัฒนาได้นำรถแบ็คโฮไปขุดลอกคลองชะโนดไว้แล้ว
คือท่านนายอำเภอสามารถมานอกกำลังดำเนินการของบ

ในนี้ยื่นไปแล้วครับยื่นของงบไปแล้ว ก็ยังรอ รองบจากทางจังหวัด
ในในการที่จะพัฒนาตรงนี้นะครับ
ก็คือที่ตรงนี้น่าจะเป็นหัวใจของอำเภอน้ำสวมเลยนะครับ
จะเป็นจุดเด่น เพราะว่ามันจะเป็นสิ่งแปลก
แล้วก็มันมีเบื้องลึกเบื้องหลังเกี่ยวกับ อาถรรพ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ

เพราะแม้จะเป็นน้ำตกเล็กที่ไหลมาตามคลองชโนธ
แต่น้ำที่นี่ไม่เคยแห้งเลยล่ะครับ
อันนี้เห็นมาตั้งตั้งแต่เด็กเลยครับเพราะว่าผมผมเกิดอยู่ที่นี่
เกิดที่นี่ครับก็เดี๋ยวนี้ก็สี่สิบแปด สี่สิบเก้าปีแล้ว
มันก็จะไหลอย่างนี้ตลอดนะครับ

ไม่แห้งครับมันจะอยู่อย่างนี้ตลอดเลย

ชาวบ้านยืนยันว่าน้ำไม่เคยแห้งจริง
เพราะห่างจากน้ำตกประมาณ สาม กิโลเมตร
ไปตามลำห้วยชะโนดจะเป็นต้นน้ำ

แต่มีบ่อน้ำผุดออกมาจากพื้นดินตลอดทั้งปี
และตรงจุดนี้จะมีต้นชะโนดเกิดขึ้นจำนวนมาก
แต่ปัจจุบันเหลือเพียงหนึ่งต้นอยู่ริมคลองชโนธเท่านั้น
มันจะมีต้นสนดตลอดสายนะครับ
แต่ช่วงหลังๆมา ก็มีคนมาอาศัยอยู่เยอะ
แล้วก็มีการบุกลุกบุกลุก พื้นที่ในการทำไร่ทำนา
แล้วก็ชาวบ้านก็ตัดเอายอด ต้นตะโนดไปแกง

นี่ก็ถือเป็นที่มาของชื่อห้วยชะโนดและน้ำตกชะโนดนั่นเอง
แต่ต่อไปชาวบ้านจะช่วยกันเพาะกล้าขึ้นมาใหม่
แล้วนำไปปลูกรอบบ่อจุดเดิมที่เคยเป็นป่าชะโนด
คาดว่าจะขึ้นได้ไม่ยากเพราะเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำอยู่แล้ว
ด้านข้างผมนี้นะครับก็คือบ่อที่มีน้ำผุดขึ้นมาครับ
แต่ลองสังเกตบริเวณนี้ครับจะเป็นทุ่งนา
แต่ว่ามีน้ำซึมเข้ามาด้วยก็แสดงเห็นว่า
บริเวณโดยรอบตัวนี้นะครับจะเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำทั้งหมดเลยครับ
สำรวจพื้นที่โดยรอบเป็นที่นาของชาวบ้าน

แสดงให้เห็นว่าพื้นที่นี้ชุ่มน้ำมากๆ
แล้วก็มีความเชื่อมาแต่โบราณว่าเป็นเส้นทางของพญานาค
เพราะน้ำที่ผุดออกมาจากใต้ดินจะไหลลงห้วยน้ำสม
ผ่านอำเภอนายูงออกสู่แม่น้ำโขง
ที่บ้านปากโสมอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายครับ
ยุธยาตุ้มมี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน